เรายังก่อติดคดีของคุณแตงโมนิดานะฮะวันนี้เนี่ยครบสองสัปดาห์พอดีสิบสี่วัน
ยังหาคำตอบกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม แน่นอนว่าสิ่งที่รอกันอยู่
ผลชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอย่างเป็นทางการว่าเกิดอะไรขึ้น
ร่องรอยบาดแผลต่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบไหนยังไง
ก่อนหรือว่าหลังการเสียชีวิตค่ะและที่สำคัญก็คือ
ตอนนี้ผู้คนช่วยกันมากมากคือตามหาภาพจากกล้องวงจรปิด
คือเอาทุกที่ทุกจุดเท่าที่จะหาได้ทั้งหมดเพื่อที่จะมาประกอบร่างเรื่องนี้
ว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ที่ตำรวจบอกว่าน่าจะประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
คืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ไทยรัฐนิวโชว์เราก็มีมาหลากหลายมุม ค่ะ
และวันนี้เราจะเรียงให้ท่านเห็นเลยนะฮะภาพใหม่ใหม่เราก็ได้มา
ท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนนะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดคืน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ
นี่คาดว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณตังโมเนี่ย ตกจากเรือสปีดโบ๊ท
ที่ไปกับเพื่อนรวมหกคนตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่เป็นกล้องวงจรปิดมุมสูงนะฮะนี่มุมใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ชัดด้วยนะฮะ ที่บริเวณหน้าการไฟฟ้าบางกรวยที่จังหวัดนนทบุรี
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที ใกล้เคียงกับเวลาที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
คุณตังโมก็ตกสักช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนี่แหละค่ะนี่นะฮะ
เรือสปีดโบ๊ทของปตนุพัฒน์เนี่ยลำเกิดเหตุเนี่ย
แล่นมาจากฝั่งสะพานพระรามเจ็ดมุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามห้า
เพื่อจะกลับอู่ เอ็น บี ซี อู่จอดเรือของเขา ค่ะ อืม
สวนทางกับเรือลากจูงขนแร่นะฮะ เป็นเรือลากจูงขนแร่ ค่ะ
เขาจะติดกล้องวงจรปิดเยอะเพราะว่าทรัพย์สินเขามีค่านี่นะฮะ
นี่จังหวะนี้ แล่นมาจากสะพานพระรามห้านะครับ
เรือลากจูนขนแร่เนี่ยส่วนสปีดโบ๊ทลำนี้เนี่ยสวนทางกันไป
เรือสปีดโบ๊ทขับผ่านเรือลากจูงบรรทุกแร่สามลำ
จนถึงท้ายเรือตอนยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที ค่ะ
ใช้เวลาหนึ่งนาที ซึ่งมันจะสิ้นสุดวิถีกล้อง อืม
ก่อนที่สปีดโบ๊ทของปอเนี่ยจะวนซ้ายย้อนกลับมา แล้วแซงเรือขนแร่ไป
คือไปสิ้นเวลาที่กล้องจับภาพเนี่ยยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที
ค่ะ ตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ตอนที่ขับสวนกับเรือลากจูงขนแร่ตรงนี้เนี่ย แล้ววนย้อนกลับมาเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น คุณแตงโมตกไปแล้วแล้วมาวนหา
หรือว่าอะไรยังไงนี่นี่อันนี้ตอนกลับแล้ว
นี่ตอนกลับนี่ฮะ ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วกำลังจะมุ่งหน้า
หากเทียบเวลากับกล้องวงจรปิดในเรือขนแร่
ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวดูนะครับ นี่อันนี้เป็นเรือขนแร่ที่ขับผ่านกันพอดีอะ
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดด้านหัวเรือ ของเรือขนแร่จะเห็นจังหวะเดียวกับที่เรือสปีดโบ๊ท ขับสวนมา
เห็นไหมฮะยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที คืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ นี่ขับสวนไปเลย ค่ะ
แสดงว่าเขาจะต้องขับไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในช่วงเวลาตรงนี้คาดว่าคุณแตงโมอาจจะตกไปแล้วหรือเปล่า อืม
ค่ะ เวลาต่อเนื่องกันนะครับยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที มีกล้องวงจรปิดอันนี้ท้ายเรือขนแร่

มาสักครู่หัวเรือ นี่ท้ายเรือ เราได้มานะฮะจะเห็นภาพขณะเรือสปีดโบ๊ท ขับสวนผ่านไป
ก่อนจะขับวนกลับมา ค่ะ
เพราะว่าตามการสอบปากคำกลุ่มผู้คนที่อยู่บนเรือห้าคนเนี่ย เขาบอกว่าพอแตงโมตกน้ำเนี่ย
ขับเรือวนหากัน เขาบอกวนหาอยู่เท่าไหร่นะสิบแปดรอบเหรอคะ เจ้าหน้าที่ตามรายงานบอกสิบแปดรอบ อืม
นี่นะฮะภาพนี้ก็เห็นว่ามีการวนนะครับมีการวน ค่ะ
คือลักษณะการวนตอนที่เป็นกล้องท้ายเรือเนี่ยจะเห็นว่าเรือเนี่ยวนหมุนขวารอบหนึ่งก่อน
แล้วก็วนหมุนซ้ายอีกรอบนึงลักษณะคล้ายเลขแปดอะค่ะแล้วค่อยมุ่งหน้ากลับไปทางสะพานพระรามห้าอีกทีนึง
คือความจริงที่เขาหากันเนี่ยหากันยันเที่ยงคืนนะฮะ แต่ถ้าเอาช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่คาดว่าคุณแตงโมตกเรือประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ค่ะ
กุมภาพันธ์เนี่ยนี่คือช่วงแถวนี้นี่แหละค่ะไม่รู้เขาวนกี่รอบตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม จากนั้นมีกล้องอีกมุมหนึ่งนะฮะอีกตัวหนึ่งมุมบริเวณลานจอดฮอ
ของการไฟฟ้าบางกรวย ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที
กับยี่สิบเก้าวินาที เราได้มานะครับ ค่ะ
เป็นจังหวะเรือสปีดโบ๊ท ของปตนุพัฒน์ ขับตามเรือลากจูงแล้วไปหยุดนิ่งนะฮะ
ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสี่สิบเจ็ดวินาที ค่ะ
ขับตามมานะแล้วไปหยุดนิ่ง ก่อนที่นี่นี่อันนี้หยุดแล้ว ค่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยหยุดทำอะไรหรือหาอะไร
หรือเวลาในกล้องวงจรปิดมันจะตรงกันหรือไม่อย่างไร
เนี่ยมีการวนวนอีกรอบหนึ่งแล้วเห็นไหมคะพอหยุดเมื่อสักครู่นี้ปุ๊บ
แล้วก็วนขวามาอีกรอบนึงคือจริงจริงอันนี้เนี่ยก็คือเหตุการณ์หลังจากที่
วิ่งมาจากสะพานพระรามแปดสวนเรือขนแร่แล้วก็วิ่งย้อนกลับมา
แล้วก็เนี่ยมาหมุนอยู่ตรงนี้ มาหมุนอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมฮะ ค่ะ
ก่อนที่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีห้าสิบสามวินาที
ห่างกันแค่หกวินาที ที่วนตรงเนี้ย หนึ่งรอบแล้วก็ เลี้ยวกลับไปทางสะพานพระรามห้า
ค่ะ จะสังเกตว่ามีช่วงเวลาที่มันหายไปประมาณสามนาทีนะครับ
คาดว่าเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยอาจขับสวนกลับมาเพื่อวนหาอีกอะไรประมาณอย่างนี้
อืม คือเหมือนกับวนหาอยู่หลายจุดนะ ในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ยนะฮะ ค่ะ
วนหาอยู่หลายจุดมาก มีคลิปวงจรปิด บริเวณประตูระบายน้ำใกล้กับวัดลุ่มคงคาราม
ที่บางกรวยนนทบุรีนะครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ เราให้ดูกันไปเมื่อวานนี้แล้ววันนี้ให้ดูอีก อืม
เพราะเราได้เบาะแสจากเจ้าหน้าที่ว่า คลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ช่วงที่คุณแตงโมตกเรือเนี่ยไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ก็เคยเสนอ ค่ะ

เขาบอกช่วงที่วนเยอะเขาวนอยู่สิบแปดรอบอะ

พอมีลักษณะเรือกระชากเรือกระตุกอยู่ด้วย
เหตุการณ์ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ
คืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกห้า

ก็เจ้าหน้าที่บอกตกประมาณสี่ทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอ

เวลาในกล้องเร็วกว่าเวลาจริงสามนาที

เรือที่ไฟสีฟ้าเขียวเนี่ย
ขับกลับมาจากสะพานพระรามแปด

ช่วงแถวแถวท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ย

เรือมีลักษณะคล้ายกับกระชากหรือว่าเร่งเครื่องอย่างกระทันหัน
คาดว่าตรงนี้นี่แหละที่คุณตังโมไปอยู่ท้ายเรือ

แล้วที่แซนบอกว่าคุณตังโมไปปัสสาวะใช่ไหม
ค่ะแล้วกำลังจะยืนอะไรประมาณอย่างเนี้ยอ่าเรือเกิด
แซนบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าเรือเกิดการกระชาก

เอียงตัวไปทางฝั่งซ้ายของเรือเหมือนกัน

ก่อนที่คุณตังโมจะตกลงไปในน้ำ

ใช่ตามคำให้การของคนที่อยู่บนเรือ

ส่วนโรเบิร์ตเนี่ยบอกว่าช่วงนั้นผมขับเรือจริง

แต่โรเบิร์ตเขาไม่ได้สารภาพว่ากระชากทำให้แตงโมตกน้ำนะฮะ

แต่แซนบอกว่าแซนรู้สึกเหมือนเรือกระชาก

สังเกตได้จากน้ำในแม่น้ำเนี่ยตรงจุดนี้
เหมือนกับมันมีสิ่งของตกกระทบผืนน้ำ

เราก็พยายามดูแบบเพ่งดูให้ให้ชัดที่สุดนะ
คือต้องบอกว่าพอซูมมันก็แตกเนอะ

แสงไฟแสงตกกระทบอะไรเยอะเหมือนกัน

แต่เสียดายภาพตรงนี้เนี่ยแม่มุมนี้มันไม่ค่อยชัด

อาจจะมี คล้ายกับเรือขับสวนทางไปมาหรือเปล่า
หรือมันสอดคล้องกับข้อมูลที่บอกว่าเรือวนหาอยู่สิบแปดรอบ

ของคุณปอตนุพัฒน์นะครับ
ที่มีลักษณะเส้นทางการหาการวนอยู่แถวนี้
คลิปนี้ชุดสืบสวนส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญ
ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการตรวจสอบและวิเคราะห์อยู่นะครับ

เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในคดี
เพื่อที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะหาว่า ช่วงเวลาเกิดเหตุที่คุณตังโมตกเรือเนี่ย
ค่ะ มีกล้องวงจรปิดตรงไหนบ้างที่ชัดเจนที่สุด
แล้วจะเห็นชัดที่สุดว่าเกิดอะไรยังไง ค่ะ
ถ้าตกลงไปแล้วทำไมถึงขึ้นมาไม่ได้ หรือมันเกิดอะไรยังไงต่อ
มีการช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ไหมอะไรยังไง ค่ะ
นี่นะฮะ ทีนี้เราได้คุยกับคนขับเรือขนแร่
ด้วยว่าวันนั้นเนี่ยเห็นไหมว่ามีสปีดโบ๊ทลำนึงเนี่ย
แล่นสวนมาเขาบอกเขา เขาบอกเขาเห็น เห็นอะไรไหมช่วงที่สวนกันเนี่ย
เพราะเขาเป็นคนขับเขาอยู่หัวเรืออยู่แล้วเขาบอกยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันนั้นเนี่ย
เขาเนี่ยขับเรือลากจูงขนแร่มาจากสะพานพระรามห้ามุ่งหน้าไปที่อ่าวไทย
แล้วก็สวนกับสปีดโบ๊ทโคบอลของคุณปอจริง
สปีดโบ๊ทเนี่ยมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนนทบุรี
จังหวะที่สวนทางกันคนขับเรือขนแร่เขายืนยันนะคะว่าสปีดโบ๊ทมีลำเดียว
ตอนแรกก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นออกมาว่ามันมีสองลำมันอะไรยังไงหรือเปล่า
มีลำเดียวนะคะ มีลำเดียวค่ะ ลำเดียวนะ
และเขาบอกว่าขับมาไม่เร็วครับขับมาไม่เร็ว
ตอนที่สวนกันตอนนั้นคนขับเรือบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคุณแตงโมพลัดตกเรือไปแล้วหรือยัง
เพราะว่ามองไม่เห็นแล้วก็เอาจริงเขาก็ไม่ได้สังเกตอะไรมาก
เพราะเขาต้องสังเกตเส้นทางของเขา ในการที่จะขับเรือไปครับ
แต่ที่แน่เขาบอกเขาไม่ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือในน้ำ
ทีนี้เราก็ถามไปว่าตอนที่เรือสวนผ่านมาเนี่ยพอจะเห็นไหมว่ามีคนอยู่บนเรือกี่คน
เขาบอกว่าเขาก็ไม่สามารถตอบได้ชัดเจนมากอะไรก็ตอบได้เท่าที่เขาเห็นนะนะ
เขาเห็นคนอยู่บนเรือสามคน เป็นผู้หญิงอยู่หัวเรือสองคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร สามคนเหรอ อืม
แล้วก็ได้ยินว่าเรือเนี่ยเปิดเพลงแน่นอนเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเพลง
เขาเพิ่งมารู้ทีหลังนี่แหละว่าอ้าวเรือลำที่วิ่งสวนกับเขาวันนั้นคืนนั้นเนี่ยก็คือเรือที่คุณแตงโมพลัดตกลงไป
ตำรวจก็ติดต่อเขามาเหมือนกันนะคะให้ ไปให้ปากคำเขาก็ไปให้ปากคำตามที่เห็นแล้วและกล้องวงจรปิดของเรือขนแร่ของเขาเนี่ยตำรวจก็ถอดเอาไปแล้วค่ะ อ่า

สามคนคือตอนเราเราเราขับสวนกับเขาเราไม่ได้เห็นว่าเขาขับวนมันแค่คือสวนใช่ไหม แค่สวน
สวนอ๋อเราเห็นเรือลำเดียวนะไม่ได้เห็นเรือล

ลำเดียวพี่ ปกติคลื่นของเรามันมันมันใหญ่ไหม
ไม่ วิ่งช้าพี่ไม่เร็ว ไม่ไม่ใหญ่หรอก
ใช่ไม่ ไม่มีเลยดีกว่าเพราะวิ่งช้ามาก

ไหม โอ้โหไม่ได้สังเกตเลยครับ
คือเท่าที่เขามองเห็นเนี่ยคือสามคนใช่ไหม
แต่เห็นอยู่ที่หัวเรือสองคนแต่ไม่รู้เป็นใครอะไรยังไง

ซึ่งผู้หญิงในเรือก็จะมีคุณตังโมคุณกติกและคุณแซน
คือถ้าตามคำบอกเล่าคุณแซนเป็นประเภทสอง
แต่ก็ผมยาวนั่นแหละก็เหมือนผู้หญิง ก็ดูเหมือนผู้หญิงอะค่ะ
แต่ว่าตามคำให้การเนี่ยก็คือช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
คุณแซนเขาบอกเขานอนเล่นโทรศัพท์มือถือ

หัวเรือก็มีคุณตังโมกับคุณกติกที่เป็นผู้หญิง

คุณจ๊อปนั่งอยู่หลังคุณโรเบิร์ต
ก็ไม่อาจจะเห็นสามหรือสองอะไรยังไงก็เนี่ยฮะตามที่เขาบอกมานะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

เอาแบบจุดสำคัญสำคัญเลยเส้นทางในการที่จะมีกล้องวงจรปิด
ช่วงที่คุณตังโมเนี่ยตกเรือตกแม่น้ำเจ้าพญา
คือวันนี้ตั้งใจไปดูอะไรคะจุดสำคัญที่เราตั้งใจจะไปดูเลย
ตั้งใจไปเลยเพราะว่าเนี่ยตามเบาะแสต่างที่ได้กันมาเนี่ยคือภาพบางจุดก็ชัดบางจุดก็ไม่ชัด
เราลองไปดูเลยว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีจุดไหนที่มันอาจจะชัดเจนได้มากขึ้น
จุดแรกที่เราไปเนี่ยนะฮะไปสำรวจก็คือท่าเรือสะพานธนบุรี มีกล้องวงจรปิดใต้สะพานธนบุรีนะฮะ
แต่พบว่ากล้องไม่ได้เปิดใช้งาน กล้องที่ใช้งานได้จะอยู่ติดที่ตัวสะพานกรุงทน
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเรานะครับแล้วก็คุณเต้มงคลกิจนะสสเต้พี่เต้พระรามเจ็ด
ลงพื้นที่ได้ภาพที่เรือสปีดโบ๊ทขับผ่านแล้วมีคนยืนอยู่ตรงหัวเรือด้วย
ลักษณะที่เหมือนกับมีใครไปยืนโอบ ยืนใกล้ชิดโอบกอดอะไรกันอยู่ที่หัวเรือหรือเปล่า
ซึ่งคือใครก็ไม่รู้นะฮะ จากการสอบถามนะครับนี่นี่ตรงนี้นะฮะ
ในเรือลำนี้เรือสปีดโบ๊ทของคุณปอ จากการสอบถามคนที่คอยดูแลท่าเรือสะพานกรุงธนเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขา อยู่แถวนี้ แล้วเห็นสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุขับผ่านใต้สะพานกรุงทนในช่วงเย็น
ขับกลับมาอีกครั้งช่วงดึกคืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์โดยขับผ่านไปครั้งเดียวพี่เขาบอกเขาจำได้ดี
เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยติดไฟส่องสว่างสีเขียวเขียวฟ้าฟ้า เหมือนในข่าวเหมือนในกล้องวงจรปิดที่เป็นข่าวนี้เลย อ่าเป็นเอกลักษณ์ของเรือ ค่ะ
ทำไมจะไม่ได้ช่วงนั้นยังไม่มืดใช่ไหมเขาวิ่งผ่านไปนี่

เราก็ล่องเรือไปสำรวจกล้องวงจรปิดที่ การไฟฟ้าบางกรวยนะฮะนี่ฮะ คุณไกด์ธนกรนี่
กล้องวงจรปิดอยู่หลายสิบตัวนะครับติดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่หันเข้ามาทางแม่น้ำเนี่ย ส่วนหนึ่งก็หันออกมาทางแม่น้ำเจ้าพระยานี่นะครับ
มีกล้องติดตั้งบนเรือของการไฟฟ้าด้วยนะฮะจอดอยู่ริมน้ำนะฮะ
มีอยู่สองตัวบนหลังคาตัวอาคารนี่ก็เห็นอยู่สามตัว
คาดว่าเป็นกล้องที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าเห็นช่วงที่คุณตังโมตกเรือ
ค่ะ แล้วก็เป็นกล้องที่หมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศานะครับ
ติดอยู่ริมฝั่งแล้วก็ตัวอาคารอีกสี่ตัว คือเท่าที่เห็นเนี่ยรวมๆเนี่ยเก้าตัวด้วยกัน
เราก็สำรวจตามแนวพนังกั้นน้ำ ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ใต้สะพานพระรามเจ็ด ไล่ไปถึงหน้าวัดรุ่ม
เจอกล้องวงจรปิดตามอาคารบ้านเรือนสิบเจ็ดตัว
อยู่ที่เสาริมแม่น้ำอีกแปดตัว มันต้องมีสักตัวที่เห็นสินะ
ในช่วงเวลานั้น คือตำรวจแถลงเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยตรวจสอบแล้วก็ทบทวนหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดไปหกสิบกว่าตัว
ค่ะ แสดงว่าน่าจะไปไล่มาได้เยอะแล้วล่ะสำหรับตำรวจ อ่า ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าตำรวจเขายังไม่เปิดเผยให้เราเห็น อืม
เราก็เลยต้องหากันเองอยู่นี่แหละ แล้วก็ซูมกันตาแตกอยู่ ใช่ค่ะ
ซูมกันตาแตกอยู่ทุกวันนี้ก็หวังว่ามันคงจะมีความชัดเจนออกมามากขึ้นแล้วนะ
เพราะตำรวจบอกว่าวันศุกร์นี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าจะชัดเจนมากขึ้น
ตำรวจบอกว่ายังขอเลื่อนไปก่อน
คือเดิมเนี่ยเคยมีข่าวว่าจะแถลงวันศุกร์ก็คือพรุ่งนี้ใช่
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องส่งผลชิ้นเนื้อต่างแล้วก็เรื่องของสภาพศพของคุณตังโมเนี่ย
ค่ะ อืม ไปให้อีกสองสถาบันตรวจสอบ
เพื่อต้องการดูว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นบนร่างกายคุณตังโมเนี่ยเกิดก่อนหรือว่าหลัง

ซึ่งคาดว่าผลจะออกมาอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ อ่า อ๋อหนึ่งสัปดาห์
คุณหญิงหมอบอกว่าจริงสองสามวันก็น่าจะพอรู้แล้ว อันนี้ก็อาจจะต้องการความละเอียดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า